พักกันนะครับแต่ว่าในบ้านเราในโซนอาเซียนหรือว่าในทวีปเอเชีย
จะมีการแข่งขันรายการอุ่นเครื่องสำคัญนะครับ

ซึ่งเมื่อวานการแข่งขันระหว่างทีมไทยนะครับ
ก็เจอกับทางทีมเจ้าภาพสุดท้ายสามารถเอาชนะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงได้ครับ
ทีมไทยในชุดแดงครับเมื่อวานก็ใช้นักเตะในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ

หรือว่าทีมชาติเวียดนามนี่แหละในรุ่นเดียวกันนะครับ
เริ่มมาเนี่ยเป็นเวียดนามนะครับที่นำก่อนครับ
เริ่มมาเป็นแค่สามนาทีนะครับทีมทันเนียน
ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากลูกมงของบุยเทียนดวงครับ
ซึ่งเป็นกัปตันทีมของพวกเขานะครับเริ่มต้นดีนะครับ
คือได้เตะมุมสองครั้งนะครับมาโดนครั้งที่สอง
จากนั้นครับ ดูเหมือนไทยก็ตั้งหลักได้จากประตูนี้เลยแหละครับ
เพราะว่าตีเสมอได้เร็วนาทีสิบสองครับ
นัทธุสมบัติโยธามงจังหวะแรกติดเซฟ
แล้วมาเข้าทางของเจรบสัมภาวดีนะครับตีเสมอหนึ่งหนึ่ง
จากนั้นก็มาอีกเลยครับนาทีที่สามสิบเอ็ดไทยนั้นเปิดโด่งเข้ามาในเขตโทษ
แล้วก็ชุลมุนกันอยู่พักหนึ่งสุดท้ายครับ
ศลักษณ์ไหประโคน ยิงนิ่มๆเข้าไปครับไทยแซงขึ้นนำ สองหนึ่ง ในครึ่งแรก
แล้วก็ครึ่งหลังนะครับนาทีที่ห้าสิบหกไทยมาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะ
จากการดิบเข้าไปของเนติพงศ์แสนมะหุงครับ
แต่จังหวะนี้พอยิงเข้ามีลูกบอลมาโดนหัวเจนรบสัมภาวดีซะอย่างนั้น
เจ้าตัวนี้หันมามองแบบงงมันมาจากไหน
คือถ้าเกิดว่าเป็นความไม่ตั้งใจไม่เป็นไรแต่คิดว่าคงไม่ตั้งใจนะ
ผู้รักษาประตูคว้างบอลออกมากำลังเดินอยู่อ้าวเฮ้ยเลยครับ
สุดท้ายไม่มีอะไรนะครับก็เล่นต่อกันได้ก็เป็น ครับ
รายการนี้เป็นสมัยที่ห้านะครับเพื่อไปลุ้นแชมป์ครั้งแรกเพราะเราไม่เคยได้นะครับ
หลังจบเกมนรุพลแก่นสนผู้ช่วยผู้สอนก็บอกว่า

ส่วนทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีหรือว่า ยู สิบเก้า นะครับ
เดินทางกลับถึงประเทศไทยเมื่อวานนี้หลังจาก
เอาชนะพม่าเจ้าภาพรวมถึงคีกิสถานและปาเลสไตน์
คว้าแชมป์กลุ่ม ซี ในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด รอบคัดเลือก
พร้อมกับได้สิทธิ์เป็นหนึ่งในแปดทีมสุดท้ายนะครับที่ได้ไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ตุลาคมปีหน้า
ซึ่งก็จะคัดเอา สาม ทีมที่ดีที่สุดนะครับไปแข่งขันต่อในฟุตบอลเยาวชนหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีต่อไปครับ
ซึ่งทางด้านดรกสมชนะวงศ์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมกล่าวว่าหลังจากนี้นะครับก็เตรียมแผนระยะยาวให้นักเตะได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงการไปเก็บตัวในต่างประเทศเพื่อความพร้อมในการสู้กับทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชียในรอบสุดท้ายครับ
ในระดับอาเซียนในระดับเอเซียเราก็เคยเข้าสี่ทีมสุดท้ายมาแล้ว
ไปแพ้ญี่ปุ่นแพ้เกาหลีเหนืออย่างนี้เป็นต้น
ถ้าเราเพิ่ม ประสบการณ์อย่างที่ว่า ในต่างแดนบ้าง

ขณะที่มาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมนะครับ
ซึ่งไม่ได้เดินทางไปรับนักเตะที่สนามบินดอนเมือง

ก็ได้ประกาศมอบเงินอัดฉีดเพิ่มอีก หนึ่งแสนบาทนะครับ

ทีมชุดนี้ว่าเป็นทีมแห่งอนาคตที่รอการเติบโตหวังว่าผู้เล่นชุดนี้นะครับ
จะสามารถขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ได้ในอนาคตครับ